ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการที่คนบันเทิงร่วมใจกันทำ
ถือว่าสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี
สำหรับโครงการเก้าเพื่อชีวิตค่ะ
ในการเดินนะคะโอ้โหคุณหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่กิโลเมตรค่ะ

ชาวไทยร่วมบริจาคสมทบทุนค่ะจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์
อาคารนวมินทรบพิษ แปดสิบสี่ แปดสิบสี่ โรงพยาบาลศิริราชนะคะ
นำทีมโดยสองหัวเรือใหญ่ค่ะลูกเกดเมธินีและก้องปิยะ
พร้อมเสริมทัพด้วยคนบันเทิงอีกมากมายค่ะ
ทั้งสาวแพนเค้กซีริต้าเจนเซ่นใหม่ดาวิกาท็อปดารณีนุช
หมอกล้องสรวิทย์และคุณพ่อมือใหม่นาวินต้าด้วยนะคะ
พอขบวนเดินทางมาถึงก็ได้มุ่งหน้าไปยังลานหน้าศาลาศิริราชร้อยปี
โรงพยาบาลศิริราชทันทีค่ะเพื่อกราบสักการะพระราชานุสาวรีย์
สมเด็จพระมหิตลาธิเบศอดุลยเดชวิกรมค่ะ

ก่อนจะนำเงินบริจาคตั้งแต่วันที่ สิบแปด กันยายนไปจนถึงวันที่ เจ็ด ตุลาคม
ก็คือวันนี้แหละจำนวนเงินทั้งสิ้นนี้นะคะหกล้านกว่าบาทเลยทีเดียว
มอบให้กับโรงพยาบาลศิริราชค่ะทั้งลูกเกดแล้วก็กล้องกล่าวทั้งน้ำตานะคะ
ว่ารู้สึกภาคภูมิใจที่สามารถทำได้สำเร็จแล้ว
แล้วก็ได้รับการตอบรับจากทุกคนเป็นอย่างดีค่ะ

คนไทย ทุกๆคนได้ร่วมกันนะคะ ยังเปิดอยู่นะคะ ร่วมบุญกันได้นะคะ
ไม่ใช่จบไปพร้อมเรานะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมอีกหนึ่งโครงการดีๆนะคะที่คนบันเทิงรวมไปถึงประชาชนคนไทยเนี่ยร่วมใจกันสนับสนุนให้เกิดโครงการดีๆค่ะ
แบบนี้เกิดขึ้นค่ะ นั่นแหละค่ะเรียบร้อยลงไป
แล้วนะคะสำหรับโครงการเก้าเพื่อชีวิตทั้งหมดเนี่ยมีด้วยกันเจ็ดวันทุกวันนี้ทุกท่าน
ทำสำเร็จแล้วนะคะเรายินดีด้วยจริงค่ะ